ส่วนเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่นะคะ
ยังคงน่าเป็นห่วงโดยเฉพาะนครราชศรีมาค่ะนครราชศรีมาเนี่ย
เป็นลักษณะของบางที่เขาเป็นแอ่ง
แล้วก็มีอ่างเก็บน้ำเยอะทีนี้ค่ะมีการประกาศออกมานะคะ
อ่างเก็บน้ำเกือบทุกแห่งความจุเนี่ยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
ตรวจสอบเรื่องนี้กันหน่อยนะคะโดยเฉพาะมีคุณยายท่านหนึ่งนะคะ
เป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะบ้านน้ำท่วมออกมาจากบ้านไม่ได้
ติดอยู่ที่ชั้นสองนะคะประตูก็ใช้ไม่ได้อีก
ต้องขนคุณยายออกทางหน้าต่างค่ะดูช่วงนี้หน่อยค่ะ
เขตมารอรับด้านล่าง ระวัง อะ

โยกโยกโยกเดินเรือเลย
ยกเลยเลยโอเค ไอ้หมูขึ้นได้ไหม ดึงได้ไว้ดึงได้ไว้ ดันได้ไหมดันได้ไหม.
เจ้าหน้าที่ต้องช่วยอย่างเต็มที่
ไม่ว่าจะไม่มีทางออกประตูใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่าน้ำท่วมไงคะ

ใช่ค่ะเป็นช่องแคบแค่นี้เองนะคะ

อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ

ผู้ป่วยติดเตียงออกทางหน้าต่าง

ชั้นหนึ่งถูกน้ำท่วมเกือบมิด

ผู้ประสบอุทธกภัยในเขตเทศบาล
ตำบลโนนสูงอย่างปลอดภัยแล้ว

ในพื้นที่อำเภอโนนสูงเป็นรอบที่สอง

แต่ครั้งนี้ชาวบ้านบอกน้ำมาเร็ว

เพราะไม่คาดว่ามันจะมาท่วมซ้ำ
ก็ต้องขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ให้ช่วยขนย้ายผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเอง

ของเนี่ยเอาไว้ที่หลังชีวิตคนต้องมาก่อนค่ะ

ไม่พูดถึงเรื่องของการ
จะลงพื้นที่ของลุงป้อมคงไม่ได้หรอก

และท่านรองนายก

คือตอนแรกเนี่ยมีแผนที่จะลงไป

นี่ให้ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผานะฮะ
ที่การพักลงพื้นที่ไปแทนแต่ว่าไม่ได้ไปคนเดียวนะฮะ
ไปกับนายวิรัติรัตนเศษประธานวิบรัฐบาลพร้อมกับนายอธิวัฒน์รัตนเศษ
ลูกชายนะฮะก็เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
แต่ก็ยังไปกับนี่ฮะคุณนรมนภินโยสินวัฒน์เหรัญญิกของพัก
อดีตรมชแรงงานก็ไปตรวจน้ำท่วมแต่คนบอกเอ๊นี่ไปตรวจน้ำท่วมหรือไป
มันคล้ายกับไปหาเสียงเหมือนกันเนอะคนเขาก็ว่าอย่างนั้นนะฮะ
แต่ว่าลงไปก็อย่างน้อยก็ให้ชาวบ้านเขาเห็นแล้วก็น่าจะมีการเยียวยาชาวบ้านช่วยเหลือกันอย่าง

เอามาดูสถานการณ์น้ำนะคะ
ประกาศจากชลประทานจังหวัดนครราชสีมารายงานปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่สี่แห่งหรือสี่เขื่อนใหญ่
รวมถึงอ่างเก็บน้ำขนาดกลางอีก ยี่สิบสาม แห่งในพื้นที่ค่ะ
ตอนนี้เกือบทั้งหมดปริมาณน้ำเกินความจุคือมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
หมายความว่าตอนนี้อ่างเก็บน้ำทุกแห่งในนครราชศรีมาไม่สามารถรับน้ำได้อีกแล้ว
เพราะฉะนั้นนะคะหากมีน้ำเพิ่มขึ้น

จุดที่ท่วมอยู่แล้วน้ำจะสูงขึ้น

อาจจะถูกน้ำหลากเข้าท่วมได้นะคะ
เพราะฉะนั้นประชาชนในพื้นที่
สิ่งที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดก็คือ
ประกาศจากทางการแล้วก็มีการเตรียมความพร้อม

ก็ยกขึ้นสู่ที่สูงได้ทันท่วงทีค่ะ ใช่ครับ